ปัญหาเรื่องความรุนแรงจากการใช้อาวุธปืนในสหรัฐเน้นเป็นข้อถกเถียงกันมานานแล้วนะคะ
และล่าสุดก็ยังมีประเด็นเรื่องการเผยแพร่พิมพ์เขียว
เพื่อสามารถไปผลิตปืนผ่านเครื่องปริ้นต์สามมิติ
ตอนนี้เลยเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามกันอย่างมากในสังคมอเมริกัน
โดยเฉพาะหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยให้ไฟเขียวแล้วนะคะ
อนุญาตให้เผยแพร่ดาวน์โหลดพิมพ์เขียวปืนสามมิติได้
แม้ว่าล่าสุดทางศาลสหรัฐเองก็มีคำสั่งระงับเอาไว้ก่อน
แต่ประเด็นนี้ยังถูกหยิบยกโดยพักฝ่ายค้านค่ะ
ที่มองว่าถ้าหากต่อไปเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นใครตาย
เพราะว่าปืนสามมิติที่ได้รับพิมพ์เขียวมาจากทางรัฐบาลสหรัฐนั้น
ก็ต้องโทษว่าผู้นำมือเปื้อนเลือดแน่นอนนะคะ
ติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
นี่คือปืนที่กำลังเป็นประเด็นในสังคมอเมริกัน
มันเป็นปืนพลาสติกกระบอกสีขาว
ที่มีอนุภาพไม่ต่างจากปืนจริง
ผลิตได้เองตามบ้านหากมีเครื่องพิมพ์สามมิติ

เพราะการผลิตได้เองผ่านเครื่องพิมพ์สามมิติ
ทำให้ปืนชนิดนี้ผลิตง่ายประกอบง่าย
ที่สำคัญคือไม่ต้องมีการลงทะเบียน
ทำให้ไร้ร่องรอยตรวจสอบได้ยากเมื่อนำไปใช้
โดยยกเรื่องสิทธิ์ของพลเมืองอเมริกัน
ต่อการถือครองอาวุธปืนตามรัฐธรรมนูลมาเป็นเหตุผล
ตามกำหนดเดิมในวันนี้พิมพ์เขียวของปืนสามมิติ

เว็บไซต์ได้เผยแพร่พิมพ์เขียวของปืนชนิดอื่น
ซึ่งเป็นปืนที่คนร้ายนิยมใช้ก่อเหตุกราดยิงออกมาล่วงหน้า
และมีผู้ดาวน์โหลดประมาณ หนึ่งพัน ครั้ง
แต่ในที่สุดพิมพ์เขียวปืนผีก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ในวันนี้
ด้วยคำสั่งของศาลจากการยื่นฟ้องของหลายรัฐในสหรัฐ
โดยผู้พิพากษาให้เหตุผลว่า
เผยแพร่พิมพ์เขียวปืนอาจมีส่วนช่วยให้เกิดอาทยากรรมและการก่อการร้าย
หลายฝ่ายโดยเฉพาะสมาชิกพักเดโมแครต
ฝ่ายค้านเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
เปลี่ยนแปลงท่าทีจากเดิมที่เคยเปิดไฟเขียว
อนุญาตให้เผยแพร่พิมพ์เขียวปืนได้
สมาชิกวุฒิสภาจากรัฐคอนเนคติกัสพักเดโมแครตบอกว่า
ประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นคนที่มือเปื้อนเลือดทันที
หากมีคนนำปืนสามมิติไปใช้ฆ่าชีวิตคนในอเมริกา
ตอนนี้ก็จะเป็นที่มือต้องยังไง
มันแข็งแบบนี้และขัดขัด

แต่สิ่งที่ยากที่ยากก็คือ

ที่จริงแล้วพิมพ์เขียวของปืนสามมิติ
ที่ถูกเรียกว่าปืนผีชนิดนี้
เคยถูกเผยแพร่มาแล้วเมื่อปี สองพัน
แต่ก็ถูกคำสั่งในสมัยอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา

หลังมียอดดาวน์โหลดพิมพ์เขียวไปแล้วกว่า หนึ่งแสนครั้ง
ต่อมาประธานาธิบดีทรัมป์อนุญาตให้เผยแพร่ได้อีกครั้ง
ถูกสารระงับก่อนกำหนดเผยแพร่ไม่กี่ชั่วโมง
ซึ่งล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์
ทวิตข้อความกำลังพิจารณาเกี่ยวกับประเด็นนี้อยู่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน